คุณช่อเพชรได้คุยกับเจ้าอาวาสไหมวันนี้
ได้ค่ะได้คุยค่ะถามประเด็นเมื่อวานนะคะ

ท่านว่าตั้งแต่หลวงตาหายไป ท่านเคยเจอหนูไหม เคย ได้ได้พูดคุยกับหนูไหม อืม

ท่านก็บอกว่า ตอนแรกท่านบอกว่าไม่เจอค่ะ เจอแต่น้องน้องของหลวงตา

หนูก็เลยบอกว่าค่ะก็คือว่าน้องของหลวงตามาตอนเช้าแต่ว่าหนูมาตอนเย็น

เจ้าอาวาสจับได้แล้วใช่ไหม

เดิมค่ะหนูก็บอกท่านว่า พยายามคิดนิดนึง ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสอาจจะลืมหรือเปล่าพยายามคิดนิดนึง อ่าอ่า
แต่วันนี้ท่านก็ยังยืนยันว่าท่านท่านจำไม่ได้ว่าเคยเจอคุณช่อเพชรใช่ไหม

ในครอบครัวตั้งข้อสังเกตกันไหมคะว่าเป็นไปได้ไหมที่ตอนนี้อาจจะแค่ไปอยู่ที่อื่นนะคะ

เพราะว่าท่านไม่เคยออกจากบ้านไปไหนเลยตั้งแต่อยู่กันมา
ถ้าท่านบวชท่านก็ไม่เคยออกไปตอนไม่บวชก็อยู่ในบ้าน
ขึ้นรถไปนครไทยท่านยังขึ้นไม่เป็นเลยค่ะ
ญาติพี่น้องก็อยู่ในบ้านในหมู่บ้านหมดนะคะไม่มีญาติพี่น้องไปทางไหนเลย
คือว่าอันเก่าก็ยังไม่ได้ใช้อีกสองพันนะก็ไป ยืมอีกสองร้อย แล้วท่านก็ไม่ให้ก็มีการทะเลาะกันอย่างอืม อืม
อย่างใหญ่เลยนะมาเล่าให้ลูกสาวฟังบอกว่าเออเวลาพ่อนั่งอยู่ก็จะเอามือมาตบหัว
มั่งแล้วก็ทำเหมือนทำท่าว่าเออถือมีดไปแล้วเขย่ามีดใส่อะไร
อย่างเงี้ย โดยที่ไม่ใช่การล้อเล่นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะนั่งอยู่ดีก็ตบหัว
คุณแม่จริงแล้วเนี่ยนะคะคุณแม่กับคุณช่อเพชรได้ข้อมูลว่า
อาจจะเกิดอันตรายกับหลวงพ่อมากกว่าที่เป็นข่าวใช่ไหม ใช่จ้ะ สวัสดีค่ะ

อยู่นะคะเพราะว่าข่าวนี้จริงเกิดขึ้นตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคมแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าคือเผลอเนี่ยอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยซ้ำไปนะคะ
หลังจากที่ครอบครัวของหลวงพ่อเนี่ยไปร้องตำรวจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจจังหวัดก็คือบังคับการจังหวัดนะคะ

เนอะ เมื่อวานคุยคุยกันอยู่แล้วตกใจนะคะ อ่าค่ะ คุณแม่อ้าวมาขอวันนี้ก่อน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เขาตกใจ
นี้เนี่ยทั้งคุณแม่แล้วก็ทั้งลูกสาว
ค่ะ อ่าคุณแม่ ขออนุญาตถามอย่างนี้นะคะ
คือจะมีคำถามบางส่วนที่เป็นคำถามเข้าไปเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวคุณแม่นะคะ
แต่ว่าทีนี้พอได้ข่าวมาขออนุญาตละลาบละล้วงถาม
เพื่อเกี่ยวข้องกับคดีนะนะคะ
คุณแม่เมื่อวานนี้ที่เราค้างคากันไว้
แล้วดิฉันก็ถามคุณช่อเพชรทุกครั้งที่คุยกันคือ
แน่ใจไหมว่าหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้ไปอยู่กับคนอื่น
ไม่ได้ไปอยู่ที่อื่นมีเรื่องที่เราไม่รู้
ท่านไม่สบายใจอยากจะปลีกวิเวกหรืออะไรก็แล้วแต่
คือไม่คิดว่าเป็นเรื่องพวกนี้เลยใช่ไหมคะที่หายตัวไป

ขออนุญาตอย่างนี้นะคะเพราะเอิญได้ได้ได้ยินข้อมูลมาว่าเอ่อ
ตอนยังไม่บวชนะคือหลวงพ่อมีหลายบ้านไหมคะ

ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าขออนุญาตนะคะคุณแม่
คือไม่ใช่ว่าหลวงพ่อมีหลายบ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนก่อนกันก็แล้วแต่น่ะ

ไม่มีค่ะท่านจะอยู่แค่นี้หลังเดียวแล้วค่ะ

ความหมายคืออย่างนี้ท่านมีภรรยาคนเดียวหรือเปล่าคะ

ขออนุญาตถามเนื่องจากได้ข้อมูลมาทีนี้มาอีกเรื่อง
ก็ได้ข้อมูลเหมือนกันไม่รู้ว่าทางเจ้าหน้าที่ได้สอบถามคุณช่อเพชรกับแม่หรือยัง
คือหลวงพ่อเนี่ยทำประกันชีวิตเอาไว้เยอะเหรอ
หลวงพ่อนั้นท่านไม่ได้ทำอะไรไว้สักอย่างหรอกค่ะลูกก็ไม่ได้ทำเมียก็ไม่ได้ทำ
คนที่ว่าทำเข้าไว้ก็คือญาติพี่น้องข้างนี่แหละค่ะ

ก็เป็นลูกพวกพี่พวกน้องกันคือว่าเมื่อก่อนแม่ก็ทำไว้เนาะประกัน
แล้วพอแม่ออกไปเขาก็ต่อจากมือแม่อีกครั้งนึง
มันก็ไม่เยอะหรอกประกันหมู่บ้านไม่แค่สามหมื่น
ออมทรัพย์ก็แค่สองหมื่นค่ะไม่
ไม่มีว่าไม่มีว่าหลวงพ่อเนี่ยก่อนบวชแล้วนะคะ
ไม่มีว่าท่านไปทำพวกประกันหรือไปทำอะไรที่มันจะได้ประโยชน์จาก

แน่ใจเอกสารทั้งหมดนะคุณแม่ค่ะ

คือที่ต้องถามแบบนี้ทราบว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ
แต่ว่ามันอาจจะเป็นมูลเหตุที่ตั้งข้อสังเกตได้กับคดีนะ

แม่ยังไงจะพูดอะไรจ๊ะ

ในตัวของท่านก็ไม่มีอะไรค่ะ
หลวงพ่อเนี่ยมีทรัพย์สินเยอะไหมแม่
ไม่มีอะไรสักอย่างเลยค่ะมีแต่ตัว
ถามง่ายว่าทุกวันนี้ก็มีแต่ตัว

ทำไมทางฟังจากคุณช่อเพชรเหมือนหลวงพ่อพกเงินติดตัวเยอะเหมือนกันนะ
เงินนั้นก็เงินที่ว่าท่านไป
อะไรนะไปนักจิตที่ว่าไปสวดอะไร

เงินที่ถวายเวลาตอนที่ไปตามกิจนิมนต์ใช่ไหม

กิจนิมนต์ท่านไปกิจนิมนต์ค่ะ

ก็ได้จากอย่างนั้นใช่ไหม

ท่านหลวงพ่อก็จะเป็นคนที่ว่าชอบเก็บเนอะไม่
ไม่ได้ใช้เงินแบบฟุ่มเฟยอะไรอย่างนี้ได้เท่าไห

ขนาดลูกหลานยังไม่เคยยื่นให้เลยนะ

จ้ะหลานตามาก็ไม่เคยหยิบยื่นให้หลานหรอก
คือท่านจะเป็นคนที่จะเก็บเงิน
แกขี้เหนียวพูดง่ายแกขี้เหนียว

อืมคุณแม่จริงแล้วหลวงตาอาจ
เดี๋ยวฉันก็เรียกไม่รู้จะเรียกตามหลานเรียกตามลูกนะ
คือจริงหลวงพ่อเนี่ยอาจจะมีอาจจะมีเงินหรือว่าทรัพย์สินมากกว่าที่แม่หรือช่อเพชรรู้ไหมคะ
ก็คือมาหาลูกวันที่แปดเนอะ

บอกว่าเนี่ยพ่อก็ไม่ได้เดือดร้อนหรอกเงินพ่อก็มีอะ

เพราะว่าหกพันนี่คือแบงค์ยี่สิบทั้งนั้นเลย
ท่านจะทำเป็นเป็นแรบเป็นแรบแรบละร้อยแล้วก็ทำเป็นมัดไว้มัดละพันละพัน
อย่างเงี้ยอืมมามาเปิดให้ช่อเพชรดูเหรอคะ
แบงค์ยี่สิบทั้งนั้นเลยจะเอาใส่ถุงถุงร้อนไง
จ้ะ ถุงล้อแล้วก็เอายางรัดเข้าไว้
ค่ะคุณแม่ ปกติแล้วเนี่ยนะคะหลวงพ่อเนี่ย กับกับคนในครอบครัวคุยเก่งไหมคะ

ก็พูดเหมือนเดิมพูดธรรมดาเหมือนหยอกล้อกัน
พูดหยอกลูกสาวก็โตเต้วโตเต้วอะไรอย่างเงี้ยพูดหยอกลูกสาวนะ
พ่อช่อเพชรชื่อเล่นก็จะเล่นเขาเรียกแต้วเนอะ
ไม่ใช่ว่าเป็นแบบไม่ใช่ว่าเป็นคนบุคลิกแบบเงียบไม่ค่อยพูด
ไม่ไม่ไม่เป็นคนที่ชอบพูดหยอกล้อลูกหลาน
แม่แล้วทำไมทำไมหลวงพ่อถึงไปบวชคะ
ก็คือว่าที่ไปบวชลูกน่ะอยากให้ออกเหล้า
แล้วลูกก็บอกว่าพ่อถ้าพ่ออยากออกเหล้าจริงพ่อลองไปบวชดู
เผื่อว่ามันจะออกได้ก็ลองไปบวช
พอไปบวชแล้วเป็นไงพ่อจะศึกไหม
โอ้ยพ่อไม่ศึกหรอกพ่อจะบวชไปจนตายคาผ้าเหลืองนั่นแหละนะ

ก็คือท่านสบายใจไงตอนนั้นนะตอนที่บวชใหม่นะ
ค่ะ สบายใจ บวชตั้งแต่เดือนไหนนะ
เดือนอะไรก็ไม่รู้นะก็มันได้สิบเอ็ดเดือนแล้วเนอะก็แม่ก็จำไม่ได้เนอ

จ้ะ เดือนแล้ว ต้นปีเนอะ แล้ว
แล้วตอนที่ไปบวชเนี่ยคือก่อนไปบวชเนี่ยดื่มเหล้าจนติดเหล้าเยอะไหมคะ
มันก็เป็นธรรมดาเนอะตอนที่ยังไปบวชตอนที่ยังไม่ได้บวชก็คือ
ก็ติดเหล้าอยู่แต่ก็กินกินก็ลูกก็บอกว่าถ้าพ่ออยากออกเหล้าพ่อลองไปบวชดูเผื่อว่าจะออกได้
พอไปบวชใหม่ก็ ก็อ้วนขึ้นนะบอกว่าเออไม่เอาแล้วพ่อไม่กินแล้วเหล้าอะเนี่ย
คืออยากอยากเลิกเองด้วยใช่ไหม
อยากเลิกเองด้วย ยังถามลูกเขยยังถามหยอกล้อว่าพ่อเอาสักโบกไหมเอาสักกงไหม ไม่ จ้า อ่า
ไม่พ่อไม่เอาแล้ว
อย่าหาว่าอย่างนี้นะคุณแม่ถามแบบตรงไปตรงมาเพื่อเป็นข้อมูลคดีนะ
คือนับตั้งแต่หลวงพ่อไปบวชเนี่ยมีไหมที่ที่แอบแอบดื่มอะ
อย่างนั้นอันนี้แม่ไม่รู้นะ
แล้วช่อเพชรเคยบอกไหมช่อเพชรรู้ไหม
ช่อเพชรก็รู้แบบว่าเออก็ดื่มแต่แกไม่ดื่มเยอะ
แต่เรื่องดื่มมันก็เป็นธรรมดาใช่ไหม
ที่ถามอย่างนี้ค่ะคือตอนที่เป็นพระเนี่ยอาจจะมีบ้างที่แอบจิ๊บจิ๊บจับจับอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่จิ๊บจิ๊บจับจับมันมีบ้างแต่ไม่ถึงกับว่ากินเมาแล้วนอนแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ อ่าอ่าอ่าทีนี้ตอนที่เอางี้นะคะ
นิสัยเดิมก่อนบวชเนี่ยพอดื่มเสร็จแล้วเป็นคนดื่มแล้วง่วงดื่มแล้วหลับ
หรือดื่มแล้วเล่นดื่มแล้วพูดดื่มแล้ว อารวาสยังไงคะ ถ้าเมา
ไม่มีอารวาสพอเมาจัดแล้วก็จะนอน
ไม่สนใจกับใครนอน อืม นอนอย่างเดียว
พอพอเมาเสร็จแล้วไม่ไม่ชวนคุยชวนตีชวนต่อยกันใช่ไหมไม่เคยมี
ถ้าเมาแล้วไม่มีนิสัยว่าที่ว่าจะมาเป็นนักเลงอะไรไม่มีเมาแล้วท่านจะนอนอย่างเดียว
ไม่มีประวัตินะ ไม่มีประวัติค่ะ
แม่จ๋าขอถามตรงไปตรงมาแบบนี้นะคะว่าตอนที่ไปบวชอาจจะมีบ้างแอบยังจิ๊บจิ๊บอยู่เนี่ยนะคะ
แล้วถ้าสมมุติเราเทียบตอนที่ท่านอาจจะยังแอบดื่มอยู่ตอนที่ไปบวชแล้วเนี่ย
มีไหมดื่มกับพระในวัดกันเองนะ
อันนี้แม่ไม่รู้นะอันนี้แม่ไม่รู้นะที่ว่าจะดื่มกับพระอะไรแม่ไม่รู้หรอก ค่ะ
ทีนี้แม่เท่าที่เท่าที่คุณแม่ได้เคยคุยกับหลวงพ่อเนี่ยนะคะ
ระหว่างที่อยู่ในวัดที่ว่านี้เนี่ยเคยมีเรื่องกับพระทั้งหมดกี่รูป

มียังไงบ้างรูปแรกก่อนใช่ใช่อดีตพระอำนาจเนี่ยใช่ไหมที่ชื่ออำนาจเนี่ย

อันนี้อีกคนนึงก็คือ อีกรูปนึงที่อยู่ในวัดนั่นแหละค่ะ

อันนี้อันนี้ปากของท่านมาพูดเองนะ

คือพระอำนาจมีเรื่องกันแน่ใช่ไหมคะ

ส่วนพระอีกรูปเนี่ยยังอยู่ใช่ไหม

ไม่ใช่รูปที่ศึกเมื่อวานนี้ใช่ไหม?

ทีนี้เวลามีเรื่องมีเรื่องกัน
เอางี้เอาตอนที่เป็นพระอำนาจก่อนมีเรื่องกันแรงแค่ไหนคะ
เมื่อวานคุณแม่ยังไม่ได้มีเวลาเล่านะจ๊ะ

ก็เห็นว่าพระรูปอีกคนนึงนะที่มาเล่าให้ฟังบอกว่าอืม
เช้าวันที่สิบเจ็ดเนอะขึ้นเขา

พระรูปนั้นบอกว่าขึ้นเขาแล้วก็ยืมเงินพระเด็ดอีกสองร้อย
คือพระเด็ดก็บอกว่ายืมไปสองพันแล้วยังไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ให้
ไม่ให้ก็เลยมีการทะเลาะกันอย่างใหญ่หลวงอะไรอย่างนี้

ก่อนก่อนที่จะไปขึ้นเขาเนี่ยนะ

เอาเฉพาะเช้าวันนั้นทะเลาะมีปากเสียงกันเรื่องยืมเงินสองร้อย สองพัน

แล้วยังไงทะเลาะกันแรงแค่ไหนคะ

แล้วอยู่ก็เห็นว่าไปบนเขา
ไปปักทงกับเจ้าวาดไปปักทงกับพระรูปนั้นอีก
ก็ถามว่าคนไม่ถูกกันทะเลาะกัน
แบบว่าทะเลาะกันแล้วยังไปด้วยกันอะไรอย่างนี้

เพราะพระรูปนั้นแหละเป็นคนบอกว่าทะเลาะกัน

แล้วมีคนอื่นที่เห็นอีกนอกจากพระที่มาเล่าให้ฟังไหมคะ

เป็นพระรูปนั้นบอกแต่ว่ามันมีหลายคนที่ว่าเขาอ่า
เขาเห็นในวัดนั่นแหละแต่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูดนะ
พระรูปในวัดนั่นแหละแล้วก็คนข้างนอกเขาก็ไปตักเตือนว่า
อก็เคยมาเล่าให้เขาฟังใช่ไหมมาเล่าเขาฟังว่า
ยืมเงินแล้วก็ไม่ใช้แล้วคนนั้นเขาก็บอกว่า

มีก็เก็บเขาไว้ไม่ต้องให้เขายืมแล้วไม่ต้องไปให้

ชาวบ้านชาวช่องหรือคนในวัดลูกศิษย์ในวัด

อันนี้ไม่มีใครเห็นนะมีแต่พระรูปนั้นที่พูดเล่าให้ฟัง
บอกว่าทะเลาะกันแค่นั้นแต่นอกนั้นเขาไม่ได้เล่าให้ฟังว่าเห็นหรือไม่เห็น

เขาไม่ได้บอกว่าลงไม้ลงมือกันเห็นว่าทะเลาะกันอย่างใหญ่หลวงอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้บอกว่าลงไม้ลงมือหรอกค่ะเอ่อ
พระอำนาจเนี่ยนะคะนอกจากเช้าวันเกิดเหตุมีคนบอกว่าทะเลาะกันแล้วเนี่ยมี
ก่อนหน้านั้นเนี่ยทะเลาะกันหลายครั้งไหมคะแม่
หลายครั้งค่ะ
อันนี้ตัวของท่านมาบอกลูกสาวเองเลย
หลายครั้งที่รุนแรงที่สุดเนี่ยทะเลาะกันขนาดไหนหรือว่าก็แค่ใช้คำพูดยังไม่ได้มีทำร้ายร่างกายกัน
ท่านมีอะไรท่านก็ไม่ค่อยจะบอกลูกอะแบบว่าเออเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ถึงเขาอะไรก็ไม่ไม่บอกลูกอะ แต่แต่ทะเลาะกันหลายครั้ง เรื่องเงินทั้งนั้นเลยเหรอแม่ จ้ะทะเลาะกันหลายครั้ง เรื่องเงินทั้งนั้นเลย พระอำนาจนี่เคยยืมเงินหลวงพ่อไปทั้งหมดทั้งหมดเท่าไหร่แล้วรวม
สองพันสองพันค่ะแล้วยังไม่ได้ใช้แล้วก็ไปเอาอีกสองร้อยอ่าแล้วท่านก็บอกว่าไม่ให้ท่านก็เคยมาคุยกับลูก
ว่าถ้าไปอย่างอื่นนะกูให้แต่ถ้าไปอย่างนี้
กูไม่ให้อย่างเงี้ย อันนี้ยังไม่รู้นะ เอาไปยังไงคะ

กูไม่ให้อันนี้เราไม่รู้เนอะเขาพูดอย่างนี้เฉย
ไปอย่างนั้นคืออะไรก็ไม่รู้เหรอแม่จ้ะไม่รู้
คือถ้าเอาไปอย่างนั้นกูไม่ให้แต่ถ้าเอาไปอย่างอื่น
กูให้อย่างเงี้พูดอย่างเงี้ย อืมอ่าไม่เป็นไร
ทีนี้มาที่บอกว่าก็มีปากเสียงกับพระอีกรูปนึง
พระอีกรูปหนึ่งนี่เรื่องเงินด้วยป่ะคะ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน
เรื่องเกี่ยวกับที่ว่าไม่พอใจอะไรอย่างนั้นอะอืม
นึกหมั่นไส้อะไรอย่างไปอย่างนั้นเรื่องเงินไม่เกี่ยว
หมั่นไส้ใครอะคะแม่ พระรูปนั้นแหละหมั่นไส้พระเด็จ
แม่พ่อเนี่ยนะบุคลิกเนี่ยถ้าคนไม่รู้จักสนิทสนมเนี่ย
จะจะไม่ค่อยชอบเหรอ ใช่คือว่าหลวงพ่อแกเป็น
เป็นคนที่พูดเสียงดังอ่าคือว่าไม่พอใจใครก็
กูไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย อืมพูดเสียงดังโผงผางใช่ไหม
เป็นคนพูดโผงผาง อ๋อ เป็นคนที่พูดเสียงดัง โผงผางแล้ว
กูไม่ให้นะ มึงมาขอกูทำไมกูไม่ให้ อ่าแม่ขาขอ
เงินมึงก็มีอะไรอย่างเงี้พูดในธรรมนองแบบเนี้ยอ๋อโทษนะคะ
ถามหน่อยตอนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้บวชเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย
เวลาโมโหเนี่ยด่าเก่งไหม ก็ ถามว่าด่าเก่งไหม
ด่านะไม่ด่าหรอกแต่เขาเป็นคนที่เสียงดัง
เสียงดังอ่าเสียงดังพูดเสียงดังจ้ะอ่าพูดค่อยค่อย
แบบว่าถ้าเราอย่างพูดอย่างเราพูดค่อยแต่ของเขานะแบบเสียงดังมากอะ
ตัวเล็กเล็กดัง ค่ะคุณแม่ค่ะขอถามอย่างนี้นะ
ตั้งแต่ก่อนบวช หลวงพ่อเนี่ยตั้งแต่ก่อนบวชเลยนะ
มีมีเรื่องยาเสพติดอื่นไหมนอกจากดื่มเหล้า ไม่มีค่ะ
รับประกันได้ไม่มีเลยเรื่องยาเสพติด ไม่มีนะ ไม่มีค่ะ
เรื่องยาเสพติดนี่ตัดปัญหาได้เลยไม่มีค่ะ เอ่อแล้วก็ตั้งแต่ไหนแต่
ตั้งแต่เป็นนุ่มมานี่ก็ไม่มีนะ ไม่มีค่ะอยู่กับแม่แล้วก็ไม่มี
ไม่มีเลยเรื่องยาเสพติดนะ อ่า แล้วแล้วแม่แน่ใจไหมว่าระหว่างบวชหลวงพ่อ
ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอื่นนะคะ อ่า ไม่มีค่ะ ท่านก็เคยมาพูดเหมือนกัน
ท่านบอกว่าไม่ยุ่งไม่เกี่ยวพ่อกินถ้าพ่อจะกินนะพ่อก็จะกินแต่เหล้าแค่นั้น
เรื่องอย่างเงี้ไม่ต้องมาคุยกับพ่อหรอกจ้าอ่าแม่ที่ถามไม่ใช่อะไรนะคะ
คือเผอิญว่าคือพระอำนาจที่บอกว่าทะเลาะกับหลวงพ่อเนี่ย
ก็โดนจับศึกไปเพราะเรื่องยาใช่ไหมแล้วเมื่อวานนี้พระวัดนี้แหละ
ก็โดนศึกอีกรูปนึงใช่ไหมแม่ก็รู้ข่าวใช่ไหมจ๊ะ เออ ค่ะค่ะ
แม่แม่เอางี้ถามอย่างนี้ข้างในอะ ข้างในวัดเนี้ย
ชาวบ้านอะเขาเคยได้ยินข่าวพวกนี้มาก่อนไหม เขารู้มาตั้งนานแล้ว
แต่ว่าเขาก็พูดไม่ได้เรื่องอันนี้มันเรื่องส่วนตัวของเขา
อืมแต่ว่าที่ทหารเข้าไปตรวจเยี่ยวมันก็คือไม่เกี่ยวกับคดีของเราเนอ
เราก็ไปแต่เรื่องของเราอันนั้นเรื่องของเขา ใช่ใช่ใช่ใช่คือไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันคือเขาก็ตรวจของเขาไม่หรอกค่ะคือจะถามอย่างนี้
คุณแม่ไม่ใช่อะไรจะถามว่าคือชาวบ้านเคยรู้ไหมว่าวัดนี้เนี่ย
มีเรื่องยาเสพติดอยู่ในวัด แต่ชาวบ้านเขาก็พูดกันเนอะ อ่าอ่า
แต่ว่าเราก็ไม่มีหลักฐานอะไรเราก็คือไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกับเขา อืมอืม
เขาพูดให้ฟังแล้วก็ฟังแค่ผ่านผ่านคือว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา
อ่าคือเราก็รับฟังมาก็ก็เคยได้ยินใช่ไหม อ่า เคย
แม่ค่ะตามปกติแล้วเนี่ยนะคะชาวบ้าน เข้าไปทำบุญวัดนี้กันเยอะไหม
เมื่อก่อนเยอะแต่เดี๋ยวนี้พอมีเรื่องอย่างนี้
ชาวบ้านเขาก็เริ่มถอยออกมาเยอะแล้ว ถอยกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เขาบอกว่าเดี๋ยวเนี้ยเมื่อก่อนนะใส่บาทตอนเช้าเดี๋ยวนี้ไม่อยากใส่แล้ว
เขาพูดอย่างนั้นนะ อืมเพราะอะไรอะจ๊ะตั้งแต่มีข่าวหลวงตาเหรอ
ใช่ เหรอ แม่เอ่อ ชาวบ้านเข้าไปฟังเทศฟังธรรมกันเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเดี๋ยวเนี้ย หรอ ท่านเจ้าอาวาสนี่ท่านท่านท่านอยู่ประจำวัด
อยู่ตลอดไหมคะหรือว่าท่านไม่ค่อยอยู่ ก็อยู่มั่งไม่อยู่มั่ง
บางครั้งแกก็จะไปต่างจังหวัดมั่งอ่าก็มีกิจนะเนอะ
เพราะว่าเป็นเจ้าคณะอำเภอด้วยนะแต่ชาวบ้านชาวบ้านเห็นท่านไม่บ่อยใช่ไหมคะ
ประจำอยู่วัดเนี่ยก็ไม่บางครั้งก็อยู่บางครั้งก็ไม่อยู่
บางครั้งก็เออเจ้าอาวาสไม่อยู่นะเจ้าวาดไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้
อ่าเอ๊ะแม่พระวัดนี้มีเยอะไหม เท่าที่รู้นะก็มีแค่ ห้าองค์หรือหกองค์นี่แหละ
ห้าหรือเจ็ดแปดองค์นี่แหละ อ่าแล้วเนรน้อยมีหลายรูปไหมคะ
เนรน้อยเท่าที่ว่าแม่เห็นเมื่อวานนี้ประมาณสี่สี่องค์หรือห้าองค์นี้นะ
เท่าที่แม่เห็นนะแต่นอกนั้นแม่ก็ไม่รู้นะ อืมคุณแม่
ไม่ค่อยได้เข้าวัดไป จ้ะคุณแม่ในในวัดนี่มีมีน้องน้องเด็กวัด
มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะไหมคะที่เข้าไปช่วยงานไปรับใช้พระสงฆ์เนี่ยมีเยอะไหม
ก็มีแต่พวกเด็กเด็ก อืมอืมแม่ขอถามแบบนี้เลยนะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องกับเขานะ จ้ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกเท่าที่เรารู้เนอะอ่า
แม่ค่ะคือจนถึงตอนนี้เนี่ยจริงจอมขวัญเคยถามคุณช่อเพชรแล้วนะ
ถามแม่อีกคนคือแม่เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลวงพ่อไม่อยู่แล้วจริง
อืมถ้าถามแม่นะแม่ก็ยังปักใจว่าท่านไม่มีชีวิตอยู่แล้วล่ะ
คือ ลูกช่อเพชรเขาก็ทำใจได้แล้วอะคือตอนเนี้ยขออย่างเดียวว่าหน่วยไหนที่ลงมาช่วยคือว่า
ขอให้พบว่าเป็นอะไรก็ได้เป็นกระดูกหรือว่าเป็นคนหรือเป็นอะไรก็ขอให้เจออย่างเดียว
คือขอให้แน่ใจใช่ไหมคะ ขอให้แน่ใจว่าเออมีชีวิตอยู่หรือไม่มี
แต่ว่าในใจของเราก็คือว่ามั่นใจว่าท่านไม่อยู่แล้ว
แม่ค่ะเอางี้นะคือถามถามหลายรอบเพราะมันก็เคยมีข่าวว่าเอ๊ะ
คนในบ้านหายตัวไปนะคะแต่เอาไปเอามาบางข่าวเนี่ย
ก็เจอว่าก็กลับมานะหรือเจอตัวอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจ
คนในบ้านก็อาจจะไม่รู้หรือรู้ก็อาจจะไม่ต้องบอกนักข่าวก็ได้นะ
แม่แม่ไม่คิดว่าเป็นลักษณะนั้นเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนะ อืม
มันไม่มีเลยนะถ้าความคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าหลวงพ่อ
เปอร์เซ็นต์มันมีน้อยมากเลยถ้าคิดอย่างนั้นอะ เพราะหลวงพ่อมีอะไรคือจะบอกคนในบ้านตลอดใช่ไหม
ใช่ท่านจะขึ้นเขาท่านก็จะแวะมาหาลูกหาหลานเพราะว่าทางขึ้นเขานี่มันก็อยู่ติดกับบ้านแม่เลยนะ
เป็นไปไม่ได้เลยที่ท่านจะไปที่ไหนกับใครที่ไม่อยากให้ที่บ้านรู้ ไม่ไม่ไม่เป็น
เป็นไปไม่ได้เลยที่ท่านไม่สบายใจแล้วแม่กับช่อเพชรจะไม่รู้
เป็นไปไม่ได้เพราะว่าท่านจะไปไหนเนี่ยลูกจะรู้เสมอว่าเออพ่อจะไปตรงนั้นนะพ่อจะไปตรงนี้นะ
ขนาดขึ้นเขายังมาบอกลูกว่าเออเดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปรอเขาคืนนึงพ่อจะไปนอนเล่นอยู่บนเขานั่นแหละ
แม่จ๋าก่อนจ้ะแม่แม่ก่อนวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่หลวงพ่อหายไปเนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติเลยใช่ไหม
ก็คือไม่มีใครรู้นะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิบแปดไม่มีใครรู้นะ มารู้มารู้วันที่สิบเก้า อืมแล้วก็ อืมไม่
ไม่แล้วก่อนวันที่สิบเจ็ดเรารู้สึกไหมว่าหลวงพ่อพูดน้อยลงเอ๊ะไม่ค่อยมาไม่ค่อยมาเจอลูกเลย
ไม่ได้คุยกันเลยมันมีความผิดปกติก่อนวันที่สิบเจ็ดไหมคะ
ไม่มาเลยหลังวันที่ก่อนวันที่สิบเจ็ดท่านก็ไม่มา
เออแล้วมันมันถือว่าผิดปกติไหมคุณแม่
ก็น่าผิดปกตินะคือว่าถ้าเขาปักทงวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมวันที่สิบหกนะท่านจะขึ้นแล้วนะขึ้นไปก่อนเขาวันนึง

คือไม่ไม่ได้มาเจอไม่ได้ไม่ได้มา
หาคนที่บ้านเนี่ยถือว่าผิดปกติไหมก่อนวันที่สิบเจ็ดที่จะหายไป

ปกติก็ก็อย่างที่แม่บอกกันแหละท่านจะเข้าปักทงวันที่สิบเจ็ดนะท่านก็จะขึ้นไปวันที่สิบหก
แต่อันนี้ไม่มีมาบอกลูกเลยแล้วทางเส้นนั้นท่านก็ไม่เคยขึ้นเลยนะ

เอาล่ะคุณแม่เราได้ข้อมูลดิฉันก็ต้องถามหลายแบบเนอะ
บางแบบเราก็ถือว่าละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวครอบครัวขออภัยด้วยนะคะ
คุณแม่ค่ะเดี๋ยวยังไงขอบคุณมากเดี๋ยวขอคุยกับช่อเพชรอีกอีกคนนึงเดี๋ยวเราโฆษณาก่อนขอบคุณคุณแม่นะคะ

พักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับลูกสาวอีกว่าวันนี้ความคืบหน้ามีอะไรบ้าง
เพราะว่าไปร้องที่ตำรวจภาคหกนะคะ

เพราะว่าลงไปแล้วได้คุยกับใคร
ได้ข้อมูลอะไรบ้างหรือเปล่าที่ยังไม่เป็นข่าว

วัสดีค่ะ เออช่อเพชรเราคุยกันหลายวันมาก
เลยนะอ่าวันนี้วันนี้ที่

คืบหน้าอะไรไหมหรือว่าเราไปลองให้ท่านมาช่วยดูคดีเฉยคะ
ไปร้องให้ท่านมาช่วยดูคดีเฉยค่ะ
อ่าแล้ววันนี้มีความคืบหน้าอะไรไหมที่ทนายรณรงค์ลงไปพื้นที่ด้วยนะคะ

เออยังไงบ้างคะเอาเท่าที่บอกได้ก็ได้ค่ะ
แล้วก็ขอดูในรูปความคดีอะค่ะว่าว่าไปถึงไหนแล้วอะค่ะ

แล้วที่โรงพักตอนนี้คดีนี้ถึงไหนล่ะคะ
ก็ก็คืบหน้าแล้วค่ะเริ่มเริ่มขยับแล้วอะค่ะตอนนี้เริ่มคืบหน้าเยอะแล้ว
แปลว่าอะไร คือที่คืบหน้าแล้วนี่คือยังไงคะสอบคนเพิ่มเติมหรือว่ายังไงคะ
คือสอบคนเพิ่มเติมค่ะประมาณสิบกว่าคนนะคะ
จะสอบเพิ่มโดยโรงพักเองใช่ไหม

หรือว่าทางจังหวัดมาทำให้
คือร้อยเวรเจ้าของคดีเขาให้ไปสอบเพิ่มอะค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นพระหรือว่าเป็นชาวบ้านทั่วไปคะที่จะสอบประมาณสิบคนเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เป็นชาวบ้านค่ะเป็นชาวบ้านที่ที่เขาเห็นเหตุการณ์จากที่เขาพูดมาว่าจุดตรงนั้นจุดตรงนี้ก็คือเอาชาวบ้านคนนั้นอะเขามาสอบ ว่าเห็นจริงไหมพูดจริงไหมอะไรแบบนี้ค่ะ อ่า อ่า
คุณช่อเพชรแล้วการสอบพระเนี่ยจะต้องสอบเพิ่มอีกถูกไหมคะ
เห็นว่าวันนี้ช่วงบ่าย ร้อยเวรท่านเข้าไปสอบนะคะแต่ก็ยังไม่ได้คุยกับท่านเลยค่ะ
ซึ่งที่จะสอบพระเพิ่มเนี่ยก็อย่างที่คุณช่อเพชรบอกก็คือทางทางจังหวัดเนี่ยสั่งให้เป็นการสอบรายบุคคลไม่ใช่สอบนั่งรวมๆกันใช่

แล้วตอนนี้จีวอนกับผ้าห่มของหลวงพ่อเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่ตำรวจใช่ไหมคะ
ค่ะท่านรับไปตั้งแต่วันที่สามแล้วค่ะ

ในตัวเมืองอะค่ะ อ่าวันนี้ที่ไปกับทนายรณรงค์ที่เดินขึ้นไปเนี่ย
คือทางขึ้นตามปกติหรือว่าเป็นทางชันที่ขึ้นคะ คือทางชันค่ะ
คือเส้นทางที่พระสองรูปท่านแยกกันนะคะ
คือคุณทนายเขาอยากเห็นว่าจุดไหนที่แยกกันแล้วพรุ่งนี้ก็จะมีการขึ้นไปที่บนยอดเขาอะค่ะ
นี้ขึ้นไปอีกเหรอ เออแล้วตรงมันมันมีตรงไหนที่มันเป็นหน้าผงหน้าผาอะไรไหมคะ ค่ะ
ช่อเพชรค่ะ จุดที่แยกกันเหรอคะ ไม่ไม่คือตรงเนี้ยมันมีไหมที่ที่มันเป็นหน้าผาเป็นหลืบเป็นซอก
มีค่ะมี อ่า จริงแล้วโดนค้นตั้งแต่ตอนที่ทางอุทยานทางชาวบ้านไปช่วยกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ คือใน ถ้ำเราก็เข้าไปกันหมดทุกถ้ำแล้วนะคะ ก็ไม่ เจอ โอ้เข้าถ้ำด้วยเหรอ ค่ะ
คือเข้าทุกซอกแล้วใช่ไหมที่คิดว่าน่าจะอยู่อะค่ะเข้าทุกซอกแล้วค่ะ
อันนี้พี่ถามเผื่อว่าถ้าอาจจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะคะคือ หลืบเขาหน้าผาหรือตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย
อันนั้นเนี้ยก็คือเดินหากันหมดแล้วยังคะ หาแล้วค่ะหาหมดทุกที่แล้วค่ะ อ่า
ช่อเพชรค่ะเมื่อกี้พี่คุยกับคุณแม่ไปเนี่ยนะพี่ก็ถามคุณแม่เรื่องว่า
หลวงพ่อเนี่ยทำประกันเอาไว้ไหมว่าถ้าตัวเองเป็นอะไรแล้วแบบ
ใครจะได้รับประโยชน์นะ อันนี้ช่อเพชรตรวจสอบแล้วใช่ไหม ค่ะ
เออมันมันมันมีเอกสารอะไรไหมที่มันจะโยงมาถึงได้ว่าถ้าหลวงพ่อไม่อยู่แล้วช่อเพชรกับแม่จะได้ประโยชน์น่ะ
คือต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะว่าทางทางเราสองคนแม่ลูกอะคือไม่ได้ทำประกันอะไรเกี่ยวกับพ่อไว้สักสักอย่างเลยค่ะ
คือถ้าท่านเสียชีวิตไปอย่างเงี้ยคือเราไม่เราไม่ได้ทำอะไรสักบาทค่ะคือคือเงินค่าทำศพเราก็ต้องวิ่งหากันเองอะค่ะ
อ่า หมายถึงว่าแล้วหลวงพ่อน่ะได้ทำไหมคือเวลาทำประกันสมมุตินะคะสมมุตินะคะถ้าหลวงพ่อทำไว้แล้วผู้ได้รับประโยชน์
ถ้าหลวงพ่อไม่อยู่จะเป็นเราเป็นแม่หรือเปล่าลูก จะมีพี่น้องเขาอะค่ะคือคือช่วงแรกแม่เขาก็จะส่งอยู่ค่ะแล้วท่านส่งไม่ไหว
อืม อืมอืม ท่านก็จะตัดออกอะค่ะคือ หลานของพ่ออะเขาก็ เอาไว้เองอะค่ะ คือเขาก็จ่ายมาแปดปีแล้ว ค่ะน้องสาวแล้วก็อบตอีกอีกท่านหนึ่งอะค่ะ อ่า อ่าอ่าคือ ค่ะคือคือที่ถามอย่างนี้คือก็ถามมูลเหตุจูงใจที่อาจจะเกิดเหตุร้ายอะนะคะไม่ใช่อะไรหรอก คือมันมันไม่ไม่ได้มีเหตุที่แบบว่าเขาต้องทำขนาดนั้นนะคะ คือท่าน อืม
หนึ่งก็สองหมื่นอีกท่านหนึ่งก็ได้แค่สามหมื่นนะคะคือมันมันไม่มีเหตุจูงใจถึงขนาดว่าเงินแค่สองหมื่นสามหมื่นต้องต้องทำขนาดนั้นนะคะ ช่อเพชรขาเอ่อเมื่อสักครู่นี้ก็ถามคุณแม่แล้วนะ
ถามช่อเพชรด้วยหลวงพ่อเนี่ยท่านไม่ได้มีไม่ได้มี ไม่ได้มีภรรยาหลายคนใช่ไหม
ไม่มีค่ะท่านไม่ยุ่งกับผู้หญิงเลยค่ะ อ่าอ่าขออภัยที่ต้องถามแบบนี้นะคะ
จะได้ครบหลายหลายมุมนะอ่าอ่าช่อเพชรเอ่อ
เมื่อสักครู่นี้ถามแม่เหมือนกันว่าบุคลิกหลวงพ่อเนี่ยคือเป็นคนช่างพูดช่างคุย
ไม่ใช่คนเงียบ คือท่านจะคุยแค่คนที่ท่านสนิทนะคะ
ต้องต้องบอกไว้ก่อนว่าท่านจะคุยแค่คนที่ท่านสนิท เป็นเป็นไปได้ไหมที่หลวงพ่อมีเรื่องไม่สบายใจ
หรือมีเรื่องกับใครก็แล้วแต่แล้วช่อเพชรไม่รู้เรื่อง
ท่านก็ไม่สบายใจขอปลีกวิเวกหลบไป
ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจเราอันนี้เราเราก็อาจจะมีบางเรื่องที่ที่ท่านไม่ได้บอกเรา
แต่ถ้าประเด็นว่าท่านไปที่อื่น
มีเรื่องไม่สบายใจแล้วไปที่อื่นไม่อะค่ะคิดคิดว่าไม่น่าจะใช่อะ
เพราะท่านก็จะอยู่แค่กุฏิของท่านก็จะนั่งอยู่แค่กุฏิของท่าน
ช่อเพชรขาขอถามแบบนี้นะคะถามในในแง่ลบนะขออนุญาตนะคะ
ถ้าช่อเพชรและคุณแม่เชื่อว่าหลวงพ่อไม่อยู่แล้ว

เหนือจากการหาว่าใครเอาท่านไปไว้ตรงไหนแล้วเนี่ย
ขอโทษนะคือที่วัดเองมันยังมีมันมีมุมมีตรงไหนอะไรที่
ที่เรายังไม่ได้ดูยังไม่ได้หาหรือเปล่าคะ
ก็ มันก็มีนะคะประเด็นสาดน้ำเราก็ถามว่าเราเราหายังเราก็หาแล้วค่ะ
แต่เราก็สูบยังไม่แห้งดีอะค่ะ
แล้วก็เมนเมนของที่วัดเนี่ยมีคนบอกไหมว่า มีใครใช้ยังไงวันไหนเป็นใครบ้างนะคะ
ก็มีข้อมูลมาบ้างอะค่ะแล้วก็จะมีรถโม้ปูนเหมือนเหมือนเขากำลังจะก่อสร้างอะไรสักอย่าง
มันมันก็ทำให้เราคิดได้หลายประเด็นนะคะ
แล้วสับปะเหลอที่วัดเนี่ย ตำรวจสอบยังคะ
ยังไม่เห็นว่าร้อยเวรท่านจะแจ้งนะคะว่าท่านสอบสับปะเหลอหรือยัง
คือขอโทษนะที่ต้องถามแบบนี้เพราะถามตามความเชื่อว่าถ้าหลวงพ่อไม่อยู่นะ
เอาอย่างนี้ช่อเพชรคือตอนนี้เนี่ยคดีมันเหมือนกับเท่ากับว่ามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ
ถ้าเราไม่รวมที่ทนายไปเองนะก็คือตำรวจจะสอบใหม่แล้วก็สอบเพิ่มด้วยอ้าวใช่ไหมคะ
ประมาณสองสัปดาห์ค่ะ อืมอันนี้ตำรวจตำรวจ
ตำรวจภาคหกบอกหรือตำรวจจังหวัดพิศนุโลกบอกคะ

เอาล่ะช่อเพชรค่ะเดี๋ยวพี่จะเหลือเวลาไว้คุยกับทนายรณรงค์ในทางกฎหมายนะ
ยังไงขอ จ้ะยังไงขอยังให้กำลังใจอยู่นะแล้วคือขอให้ไปในทางบวกนะว่ายังไงขอให้เจอหลวงพ่อก่อนนะ

คือมันมันก็มีข้อมูลหลายชุดเข้ามานะคะคุณผู้ชมเราก็เราเราก็จะคุยกับเขาหลายครั้งหน่อยนะคะแต่ว่า น้ำเสียงความหนักแน่นนี่ก็ยังหนักแน่นอยู่นะ
อ่าแต่ว่าข้อมูลที่ได้มาแต่ละชุดเราก็ได้ถามไปแล้วนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาทนายรณรงค์ถ้าไปดูเองในในมุมมองของทนายไปคุยแล้วไปเดินดูแล้วไม่รู้ได้คุยกับชาวบ้านหรือเปล่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับทนายรณรงค์ค่ะ
คุยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะ
ทนายรณรงค์สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
เป็นไงบ้างคะทนายเอกเห็นไปเดินขึ้นเขาดูพื้นที่พบอะไรบ้างคะ
คือผมผมคิดว่าเขาลูกเนี้ยถ้าผมเดินไปตามทางไม่ว่าจะเป็นทางทางชันกับทางไม่ชันผมว่าผมไม่หลงอะ

ทำไมอะคะทางทางเดินคนมันชัดมันไม่ใช่ป่ามันไม่ใช่ป่า
มันไม่ใช่ป่าทึบมันเป็นป่าแห้งๆแล้วมันก็มอง มองมาข้างล่างมันก็เห็นหมู่บ้านอะ
ไม่ได้มีต้นไม้ปิดบังอะไรมากมายแล้วทางมันก็เป็นทางให้เดินขึ้นไปได้เหมือนเป็นทางเดินขึ้นไปอยู่แล้วอะ
ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนแค่ขาเดินไหวก็เดินถึงยอดเขาได้ไม่น่าหลงอะ
วันนี้ไปทั้งสองทางไหมคะคือทางปกติกับทางชันนะคะ
ไปได้แค่ทางชันทางเดียวครับเพราะว่ามันมันมันมันไปลำบากมันไม่ได้เดินง่ายเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นทางบางจุดต้องปีนะครับ
ทางชันเนี่ยเดินลำบากมากไหมคะท่านนายเอก
มันเดินไม่ได้ มันต้องปีนครับ ต้องต้องยึดยึดยึดกิ่งไม้ยึดพวกกอไม้แล้วก็ดึงขึ้นไป
ถ้าไม่ระวังก็ลื่นลื่นถลายได้เหมือนกันแล้วบ้าน
บ้านคุณแม่กับคุณช่อเพชรเนี่ยเขาไกลไหมจากตีนเขาลูกที่ว่าค่ะ
ถ้าเดินไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณสักกิโลหนึ่งได้

ไม่ไกลก็อยู่ข้างหลังนี่แหละแต่มันอาจจะเห็นแต่มันมันจากบ้านคุณช่อเพชรเนี่ยมองเห็น ผาขี้ควายที่เป็นจุดปักธงด้วยซ้ำ อ๋อค่ะค่ะ
ชาวบ้านเขาอยู่กันเนี่ยบ้านแต่ละบ้านอยู่ใกล้กันไหมคะทนายรณรงค์
อยู่อยู่ใกล้กันนะครับเป็นชุมชนนะครับเป็นหมู่บ้านอยู่ใกล้กันไม่ได้อยู่ห่างกันมาก
จุดที่มีการเอารถไปจอดก่อนที่จะขึ้นไปที่ผาขี้ควายก็มีบ้านชาวบ้านอยู่คือมันไม่ได้เป็นเป็นภูเขาหรืออะไรเลยมันก็มีบ้านคนอยู่ประปรายนี่แหละครับ
แล้ววัด จากวัดถึงบ้านคุณช่อเพชรกับคุณแม่เนี่ยไกลกันมากไหมคะ
ใกล้กว่าจากบ้านคุณช่อเพชรไปภูเขาอีก
แล้วมันเป็นทางที่มันต้องผ่านใช่ไหม คือจากคือจากวัดถ้าจะขึ้นเขาเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยจะต้องผ่านบ้านตัวเองก่อนใช่ไหมคะ มันต้องผ่านครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นทางที่เป็นทางรัฐเนี่ยอาจจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ได้แต่ว่าไอ้จุดที่มันตัดกันเนี่ยมันห่างกันประมาณสักสิบเมตรอะ
อุ้ย คือก็ต้องเห็นกันอะใช่ไหมคะ
มันก็สามารถแวะได้ครับถ้าจะขึ้นไป
ทนายรณรงค์คือมันก็มีมันก็มีข้อมูลให้ ให้สงสัยได้หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ๊ะทำประกันไว้ไหมถ้าคนจะสงสัยว่าถ้าท่านถ้าท่านเสียไปแล้วใครจะได้ประโยชน์นะคะหรือว่าเอ๊ะท่านมี
ท่านมีใครที่ท่านใกล้ชิดสนิทสนมแล้วทั้งบ้านไม่รู้ที่ท่านจะไปหาไปอยู่ด้วยหรือเปล่าอ่า
คำถามแรกที่วันนี้ผมผมเจอหน้าร้อยเวรที่สพนครไทยผมถามว่าอันนี้ยังรับประเด็นเรื่องประกันชีวิตนี่คือยังไง
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยเวรท่านเดิมท่านบอกว่าไม่มีไม่มีไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเป็นกรณีประกันชีวิตเนี่ย ถ้าเขาเสียชีวิตเนี่ยมันถึงจะจ่ายได้ แต่ถ้าเกิดเขา สูญหายเนี่ยมันก็จ่ายไม่ได้ อ่า อ่า
แล้วแล้วเรื่องเรื่องว่าหลวงพ่อจะมีคนใกล้ชิดสนิทสนมที่คุณแม่กับคุณช่อเพชรไม่ทราบ มีไหมทนายเอก คือ
คือถ้าข้อมูลตรงนี้เนี่ยตำรวจไปตรวจสอบแล้วมีอยู่จริง ตำรวจต้องเจอตัวหลวงพ่อง่ายกว่านี้แล้ว
เด็ดเนี่ยตลอดเนี่ยถ้ามีคนเห็นต้องมีคนทักเข้ามาแล้ว
เออใช่คือไม่ต้องเป็นคนที่รู้จักอะไรก็ได้
แค่เห็นต้องมีทักเข้ามาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเพราะเพราะงั้นเนี่ยเราเลยมองว่าอื้อหือ
โอกาสที่จะยังเดินอยู่ข้างนอกเนี่ยคงมีโอกาสน้อย
ทนายรณรงค์คิดว่า สมมุตินะคะถ้าท่านโดนทำร้ายแล้วท่านไม่อยู่แล้วจริงๆ
ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมูลเหตุจูงใจมันมีอันไหนที่มันมีน้ำหนักที่สุดตอนนี้ไหมคะ
อืมอาจจะเป็นเรื่องการ การทะเลาะแล้วพลั้งมือกระทำให้ถึงแก่ความตายหรือเปล่า
มันก็มีอยู่สองส่วนคือส่วนหนึ่งก็คือทะเลาะกันแล้วพลั้งมือทำให้ถึงแก่ความตาย
หรือสองเอ่อลื่นตกเขาเสียชีวิตไปเองอ่ามันมันมีอยู่สองส่วนหรือสามคือออกนอกพื้นที่ไป
แต่ว่าไอ้ส่วนหลังนี่มันมันโอกาสน้อยมากมากเลย ค่ะคือเรียนลองลองตั้งข้อสังเกตจากข้อมูลที่ได้มานะคะ
ว่าหลวงพ่อจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวแบบใดแบบหนึ่งได้ไหมกับกรณีเรื่องเรื่องยาเสพติด
ตอนนี้มันไม่มีเบาะแสเลยเหมือนกับอยู่อยู่หลวงพ่อไปกับพระรูปเนี้ย
อดีตพระรูปเนี้ยแล้วก็แล้วก็หายไปเลย อืม
หายไปเลยแบบอยู่อยู่ก็หายไปแล้วก็ไม่ได้มีมีเอ่อ
มีพฤติกรรมที่จะบอกล่วงหน้าว่าจะไปไหนต่อไหน จนถึงตอนนี้นะ
เอาในมุมของทนายรณรงค์เลยนะคะคือคิดว่าหลวงพ่อยังอยู่ไหม
ผมว่ามันมันเป็นไปได้ค่อนข้างยาก ค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากที่จะยังมีชีวิตอยู่
มันมันจะไม่เกิดลักษณะเหมือนกับข่าวอื่นใช่ไหมคะคือหายไปหลายวันเหมือนกัน
แต่สุดท้ายเจออะ คืออย่างที่ผมบอกครับว่าว่าเราเราตั้ง
เรามองอย่างหนึ่งว่าต่อให้หลวงพ่อมีปัญหาอะไร
อยากจะหนีจากครอบครัวสมมุติว่าเป็นอย่างนั้นจริงค่ะแต่ภาพของหลวงพ่อเนี่ย
มันปรากฏผ่านสื่อทุกช่อง อืม หนึ่งวันเต็มเต็ม ค่ะ หลวงพ่อเดินไปตรงไหน
หลวงพ่อเคยมาจำวัดตรงไหนหรืออยู่บ้านหลังไหน
คนต้องทักเข้ามาบ้างแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่มันออกสื่อขนาดนี้ อืม
หลวงพ่อจะยังเดินอยู่หรือไปอยู่ตรงไหนตรงไหนโดยที่ไม่มีใครจำได้
อืมค่ะเอาอย่างนี้ค่ะทนายรณรงค์เดี๋ยวยังไงเรา
เราก็คงต้องตามคดีนี้ต่อล่ะเพราะว่าตาม ต้องบอกคุณจอมขวัญอย่างหนึ่งนะครับ
ว่าคดีนี้มันมันก็ยังไม่ค่อยคืบหน้านะครับมันก็ยังไม่ค่อยคืบหน้า
เข้าใจค่ะแต่ว่าก็เป็นที่รับรู้แล้วทั้งไม่ว่าจะเป็น บังคับการจังหวัดนะคะ
หรือว่าบัญชาการภาคก็แล้วแต่ พยานหลายหลายปากที่เป็นพยานปากสำคัญก็ยังไม่ได้สอบ
จังหวัดพิศนุโลกน่าจะได้ได้ชมอยู่นะคะ
ยังไงขอบคุณทนายรณรงค์ตอนนี้นะ สวัสดีค่ะ ครับ
คือก็พยายามถามทุกมุมแล้วนะคะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะได้ตัวกลับมาไหม
จะเป็นข่าวที่ว่าอ้าวสุดท้ายแล้วมีเรื่องกัน
ไม่สบายใจไปอยู่กับใครที่บ้านไม่รู้หรือเปล่านะคะ
แต่ว่าถ้าฟังอย่างนี้ฟังแล้วฟังอีกเนี่ยก็ ไม่กล้าฟันทงนะคะ
สุดท้ายแล้วแต่ที่ตำรวจทำงานก็แล้วกัน
แล้วก็นะตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายยังไม่ได้ย้ายงานออกจากโรงพักพื้นที่นะคะ
ยังเป็นร้อยเวรท่านเดิมที่เป็นเจ้าของคดีอยู่นะคะ